คุณผู้ชมดิฉันอยากรู้ว่า

เดี๋ยวซื้อที่ไหนก่อนแล้วก็ใส่ไปไหนด้วย

นี่ต้องใช้จังหวะตัวตึงมาเหรอ

ใช่แล้วตอนน้องเดินผ่านนะ

เหลียวมองแบบคือเฮ้ยอะไรอะ

เราอยากจะเรียกน้องนะคุณ เราไม่รู้จักชื่อน้อง
เรียกน้องว่าอะไรดี เราต้องเรียกหมวกที่ใส่หรือเราต้องเรียกน้องแล้วก็พูดถึงหมวกต่อท้าย น้อง

คนที่มาซื้อของในตลาดด้วยก็ตกใจว่าเฮ้ยหมวกแบบนี้ถามน้องด้วยนะน้องๆถามจริงเหอะน้องซื้อหมวกที่ไหนอะน้องบอกอ๋อพี่อันนี้เหรอซื้อ คือเขามาเปิดบูธขายที่โรงเรียนอะ
มันไม่มีขายออนไลน์หรอกแต่คนไปคอมเมนต์กันเพียบ
จะหาพิกัดของร้านที่เขาขายหมวกแบบนี้บอกว่าอยากซื้อมาเก็บเอาไว้หน่อยนะ
เออแล้วบางคนบอกว่านี่ไงจะปลายปี
ปลายปีเขาต้องมีฉลองใช่ไหมบางทีแต่งตัวแฟนซีเอาอยากได้หมวกแบบนี้มาใส่เออ
นี่แหละค่ะเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะมองกันทั้งตลาดจริง